คุณผู้ชมครับได้เวลาอมยิ้มสนุกสนาน
ไปกับคลิปจากทางบ้านเขาบอกว่าช้างน้อยตัวนี้
พยายามเล่นน้ำในอ่างใบจิ้ว
อยากจะลงอัตราแต่หนูลงไม่ได้
อ่างอ่างไปไหนแล้วอะ พัง พัง คุณรู้ได้ไงตัวตัวเมีย
พัง พัง อ่างเนี่ยพังหมดแล้ว อาจจะพายก็ได้ พาย อ๋อ
โอ้โห ตัวเบลอเทอร์ลงไม่ได้ครับ

เพราะช้างตัวนี้เป็นตัวเล็กและยังเด็กอยู่เลย
น้องชื่อว่าดาวเรืองเป็นช้างเพศเมียอายุสี่เดือนสิบห้าวัน
คือตอนทำนาข้าชื่อดาวเรืองเหรอ เออ โตมาล่ะ
เออเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาว ร้องได้ได้ไงอะ
อย่าถามเร็วบางทีร้องไม่ทันเนื้อยังไม่มา
สวนสัตว์แห่งหนึ่งในจังหวัดระยองเขาส่งมาให้นะครับ
ปกติน้องดาวเรืองเนี่ยจะเป็นช้างที่ชอบเล่นน้ำในอ่างใบนี้อย่างมาก
แต่เมื่อเวลาผ่านไปน้องโตขึ้นนะ อ่า อืม
ใช่ไหมแล้วอีกหนึ่งกิจกรรมที่น้องชอบนี่เลย
แล้วที่สำคัญต้องแต่งชุดนี้ด้วยนะ ถ้าไม่ถ้าไม่ได้ชุดนี้ไม่ออกเลยนะ ไม่ออกมาพบปะผู้คนเลย โอ้ยน่ารัก
บอกต้องแต่งตัวน่ารักก่อนถึงจะออกมาพบปะผู้คนน่ารักมากเลยลูก
คุณผู้ชมครับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณคุณนัทมนต์แสงโพดานะครับที่ส่งคลิปนี้มาให้
ชอบมากกับความน่ารักของน้องดาวเรืองแล้วก็รับไปเลยนะครับ
เสื้อยืดตลอดข่าวเอาไปให้ช้างตัวนี้ใส่ครับ
น่าจะไซส์ไม่พอ ถ้าคือให้ช้างก็อาจจะต้นตัวใหญ่เอาเป็นว่าคุณพี่ไปใส่เองก็แล้วกันนะคะ